คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของการประหยัดพลังงานกันหน่อยนะคะ
โดยทางด้านกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
หรือว่าพอเขาก็อยากกระตุ้นไง
ให้คนไทยหันมาใส่ใจเรื่องของการประหยัดพลังงานมากขึ้น
ก็มีการเปิดตัวโครงการฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูง
รวมถึงมีบ้านประหยัดพลังงานด้วย
คราวนี้ใครที่อายุ สามสิบ บวก

พรีเซนเตอร์สามหนุ่มสามมุม
กบแท่งมอส เดี๋ยวไปดูการติดตามกันจากรายงานนะคะ
จากซิตคอมสุดฮิตในอดีตสามหนุ่มสามมุม
กลับมารวมตัวอีกครั้งในฐานะพรีเซนเตอร์โครงการ
ฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูง และบ้านประหยัดพลังงาน
ซึ่งเป็นหนึ่งในแผนเผยแพร่อุปกรณ์ประสิทธิภาพสูง
และบ้านเปรตพลังงานของกรมพัฒนาพลังงานทดแทน

ที่ตั้งใจเชิญชวนให้คนไทยทั่วประเทศ
กลับมาสนใจเรื่องการประหยัดพลังงานให้มากขึ้น
ผ่านภาพยนตร์โฆษณาสารคดีสั้น และวิดีโอไวรัล
ที่จะเผยแพร่พร้อมกันทั่วประเทศ
อบโจทย์กลุ่มเป้าหมายหลากหลายวัย
ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็สามารถ สร้างผลประหยัดให้เกิดขึ้นเนี่ย

ของกรมในการที่จะดำเนินการโครงการนี้นะครับ
ปีหกหนึ่งเนี่ยนะฮะก็อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรามีผลิตภัณฑ์
ที่ติดฉลากนี้นะครับ สิบเก้า ผลิตภัณฑ์นะฮะ
เป้าหมายเราคิดว่าเราจะติดฉลากให้ได้

ราคาอาจจะแพงกว่าสินค้า ทั่วไปเล็กน้อยนะฮะ
แต่สามารถคืนทุนได้ภายในระยะเวลา สาม ปีเท่านั้นเองนะฮะ

ว่าจะเป็นเรื่องของ เตาแก๊สนะฮะเตาหัวฟู่นะครับ

แม้กระทั่งเรื่องของฉนวนกันความร้อน
มีให้เลือกหลายผลิตภัณฑ์
สำหรับโครงการฉลากประหยัดพลังงานประสิทธิภาพสูง

ผลิตภัณฑ์แรกคือเตาแก๊สหุงต้มในครัวเรือน
จนถึงปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการส่งเสริมแล้ว สิบเก้า ผลิตภัณฑ์
ขณะที่ผลการดำเนินงานตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา

จากข้อมูลของพพเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่า
โครงการนี้สร้างผลประหยัดพลังงาน
คิดเป็นมูลค่ากว่า สองหมื่นสามพัน ล้านบาท
ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้ สามจุดแปด ล้านตัน

เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้สร้างความเข้าใจ

ให้กับประชาชนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเป็นรูปธรรม

โดยปัจจุบันพอมีแบบบ้านประหยัดพลังงาน
เผยแพร่ฟรีให้แก่ประชาชนทั่วไป

ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแบบบ้านทั้ง สิบสอง แบบ